เจ็ตติดหรือจะเจ็ตตกหรือว่าขัดข้องบินกลับมาไม่ได้

รวมไปถึงเรื่องขอคู่ข่าวขอแต่งด้วยนะคะ

คุกเข่าขอแต่งตกลงจะได้เลิกตอนไหน

ยังไม่ทราบเลยค่ะคือตัวริต้าก็อยาก
ให้เลือกวันที่วันที่ดี

เมื่อไหร่ก็ได้แต่ขอเป็น

คือแต่งงานหนึ่งครั้งในชีวิตนะคะเราก็อยากได้เลิกที่ดี

แล้วเราก็กลายเป็นว่าเรากลับมาทำงานไม่ทัน
แล้วก็เจ็ตส่วนตัวเขาไปเจ็ตส่วนตัวนะเธอ ก็เขารวยนี่ค่ะ
มาดูต่อคู่นี้กันบ้างดีกว่าคู่ของคุณกรกับริต้าเนี่ยเขาขอแต่งงานแล้ว
แต่ว่าคู่นี้ต้องบอกเลยว่าขอภาพสวีทหวานออกมาเรื่อยเลยนะคะ
สำหรับพี่เล็กแล้วก็พี่ลาล่า

ในชุดขาวเว้าหน้าอกจนเห็นร่องบักแตงโม
ดิฉันว่าไม่ได้เห็นแค่ร่องนะมาทั้งลูกเลยค่ะ

ก็โพสต์ยั่วนอนบนโซฟากับหนุ่มคนสนิท

ที่ดูแล้วสายตาคุณเล็กนั้นก็มองอะไรอยู่ก็ไม่รู้

ชาวเน็ตก็เข้าไปถามว่านี่เป็นพรีเวดดิ้งหรือยังไงนะคะ

ขณะที่เจ้าตัวก็บอกว่าลองกล้องใหม่ก็เท่านั้นแหละจ้า
นี่คนเราลองกล้องใหม่ได้ต้องขนาดนี้เลยเหรอพี่แจ๊ค
แล้วก็มีคนเมาส์ว่าเอาจริงสองคนนี้สร้างกระแส
เพราะว่า ฝ่าย ชายเนี่ยก็ทำแบบนี้กับสาวใหญ่หลายคนแล้วเออ ใช่ คนเมาเยอะ
ไม่ใช่ว่าคุณลาล่าคนแรกคนเดียว

คนก็มาว่าดูไปดูมามันก็เหมือนเพื่อนสาวกันเหมือนกันนะ